เรื่องของการรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะครับ
วันนี้ก็ต้องติดตามดูนะว่าทางสบคจะมีการแถลงออกมาอย่างไรบ้าง
เพราะว่ามีกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับ
เขามีการตรวจสอบว่าผู้หญิงคนนี้จะติดโควิดที่เชียงใหม่หรือเปล่านะครับ
ก็บอกว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบอย่างเข้มข้นกันอยู่
แต่ว่าขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ
ให้รอฟังแถลงข้อเท็จจริงในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
หลังจากมีรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ หนึ่ง คนที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับแล้วก็มีประวัติไปเดินห้างดูหนัง
โดยตรวจพบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ได้เรียกประชุมทีมสอบสวนโลก
พร้อมสั่งทำความสะอาดร้านไม่ว่าจะเป็นโฮสบาร์คาราโอเกะย่านสันติธรรมแล้วนะครับ
และมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ออกมานะฮะว่าผู้หญิงวัย ยี่สิบเก้า ปีที่จังหวัดเชียงใหม่คนนี้เนี่ย
คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้ป่วยหญิง ยี่สิบเก้า ปีไปที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางตำบลฟ้าห้าม
โดยไปกินชาบูแล้วก็ไปดูหนังโรงที่หกนะครับ
วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะฮะก็เริ่มมีอาการไข้ปวดเมื่อยตามตัว
มีอาการไอ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเดินทางไปตรวจโควิด สิบเก้า นะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวาง
เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขได้ชี้แจงผ่านกลุ่มไลน์สสจ.
ก็คือสาธารณสุขจังหวัดของเชียงใหม่
กับสื่อโดยระบุว่าตามที่มีข่าวเรื่องการพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ใหม่
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นขณะนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
กำลังดำเนินการตรวจสอบรวบรวมข้อมูลให้ถูกต้องที่สุด
และขอให้สื่อมวลชนรอฟังการแถลงข่าวข้อเท็จจริง
จากศูนย์ข้อมูลข่าวสารเฉพาะกิจจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะครับ

การแถลงข้อมูลตัวเลขของสบคศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด

จะมีการรวมยอดของผู้ป่วย
ซึ่งเป็นหญิงวัยยี่สิบเก้าปีที่จังหวัดเชียงใหม่นี้

ถ้ายังไม่ได้รวมวันนี้ก็แสดงว่า
อยู่ที่ทางสสจจังหวัดเชียงใหม่ตรวจยืนยัน

ก็ต้องดูนะครับว่าทางสสจจังหวัดเชียงใหม่เขาจะว่ายังไง
แล้วก็ทางสบคจะมีการแถลงออกมายังไงต่อ
เพราะไม่งั้นมันจะเป็นการพบภายในประเทศอะไรอย่างนี้นะฮ
เดี๋ยวรอดูตอนบ่ายนะคะว่าจะมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้กันยังไง